เริ่มด้วยประเด็นสำคัญนี้ก่อนนะฮะ
คนร้ายก่อเหตุลอบยิงนายชินโซอาเบะ

ขณะที่กล่าวปราศัยที่เมืองนารา
และล่าสุดนะครับรายงานข่าวออกมา
ว่าอดีตนายยกรัฐมนตรีท่านนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
สื่อต่างประเทศรายงานข่าวช็อกโลก
เมื่ออดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชินโซอาเบะ
ถูกคนร้ายลอบยิงขณะกล่าวคำปราศัยหาเสียง
ที่เมืองนาราทางตะวันตกของญี่ปุ่น
ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
โดยมีคลิปภาพขณะที่นายอาเบะกำลังปราศัย
ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นสองครั้ง
ก่อนที่นายอาเบะนั้นจะล้มลง

ก่อนที่เขาจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนนะครับ
โดยเขาไม่รู้สึกตัวและไม่พบสัญญาณชีพในขณะนั้นครับ
โดยตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัย
และมีภาพของการควบคุมตัว

ตำรวจระบุว่านายอาเบะถูกยิงจากด้านหลัง

ขณะที่ผู้ต้องสงสัยชายหลังก่อเหตุ

ถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้
แล้วก็ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่านะครับ
โดยจากคลิปนะฮะจะเห็นอาวุธปืนประดิษฐ์สีดำตกอยู่
ซึ่งสื่อญี่ปุ่นมีการเปิดเผยในภายหลังนะครับ
ว่าผู้ก่อเหตุชื่อนายยามางามิเทศยะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

และเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กองกำลังป้องกันตนเองทางทะเล
ซึ่งเขายอมรับสาเหตุที่เขาก่อเหตุ
เป็นเพราะเขาไม่พอใจอดีตผู้นำรายนี้นะครับ
นายชินโซอาเบะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ห้าสิบเจ็ดของญี่ปุ่น
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพัน

ครองตำแหน่งนานที่สุดในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น
ก่อนที่เขาจะประกาศลาออกจากตำแหน่ง
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพัน
ด้วยเหตุผลด้านสุขภาพนะครับ
ทางการญี่ปุ่นนั้นออกมายืนยันแล้วนะครับ
ว่าอดีตนายยกรัฐมนตรีนายชินโซอาเบะ
เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในวันนี้นะครับ
ซึ่งเสียชีวิตด้วยวัย หกสิบเจ็ด ปี
ทีนี้ครับทางด้านบ้านเรานะฮะ
นายดอนประมัติวินัยรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
เปิดเผยถึงสถานการณ์การลอบยิงลอบสังหาร

ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

และจะมีการออกแถลงการแสดงความเสียใจ

ทั้งในนามของประเทศไทยและอาเซียน
ในฐานะที่ไทยเป็นประเทศผู้ประสานงานระหว่างอาเซียน
เพราะสมัยที่นายชินโซดำรงตำแหน่งนายยกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีไทยนะฮะพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ก็ได้มีโอกาสพบปะด้วยกันหลายครั้ง
แล้วก็ถือว่าเป็นมิตรมัยตรีที่ดี
และนายกรัฐมนตรีเองก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้
กับเพื่อนของนายกรัฐมนตรีนะครับ
อกจากนี้ที่ผ่านมาทั้งไทยและญี่ปุ่น
ก็ได้มีการประสานงานความร่วมมือกันหลายด้าน
ถือเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความเกี่ยวยงกันอย่างใกล้ชิดนะครับ
นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทั่วโลกเขาจับตามองเลยนะฮะ
แล้วก็ผู้นำชาติต่างโดยเฉพาะผู้นำชาติเอเชีย
ก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับนายชินโซอาเบะ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ลอบยิงนี้ขึ้นนะคะ
เป็นการลอบยิงระหว่างที่เขากำลังปราศัยหาเสียง
ลงสมัครเลือกตั้งสว ที่เมืองนารานะคะ
ตอนที่โดนยิงในตอนนั้น
อาการเป็นตายเท่ากันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ลุ้นกันมาตลอดนะคะติดตามรายงานกันมาตลอด

ก่อนเข้ารายการนี่แหละค่ะก็มีรายงานอย่างเป็นทางการมา
ว่านายชินโซอาเบะนั้นเสียชีวิตแล้ว
ใช่นะครับมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์รายหนึ่งนะฮะได้ให้สัมภาษณ์
กับสำนักข่าวของญี่ปุ่นนะครับบอกว่า
กระสุนนัดแรกที่ทำให้อาเบะหงายหลัง
ก่อนที่เขาจะล้มลงกับพื้นหลังมีการยิงนัดที่สอง
ส่วนแหล่งข่าวใกล้ชิดเปิดเผยว่านายอาเบะถูกยิงเข้าที่หน้าอกนะครับ

เหตุการณ์ที่ทั่วโลกเขาจับตามองกันอยู่นะครับ
แล้วก็กลายเป็นข่าวน่าเศร้า

เสียชีวิตจากการถูกลอบยิงครั้งนี้นะฮะ
เดี๋ยวก็คงจะมีท่าทีของแต่ละชาติออกมา
สำหรับการสูญเสียอดีตผู้นำญี่ปุ่นในครั้งนี้นะคะ ครับ